ครอบครัวนี้ค่ะเองตระกูล
ของพี่เป๊กสัญชัยก็คือมีครอบครัวนะคะมีเพื่อนสนิททั้งในทั้งนอกวงการมาร่วมอวยพรกันแน่นเลยครับ

และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือคนสำคัญอย่างพี่ธัญญาค่ะ
ที่งานนี้พี่ธัญญาเขาจัดวลีเด็ดอวยพรออกไมค์
จนทำเอาแขกในงานเนี่ยเฮกันลั่นเลยจ้าไปฟังกันค่ะ

มีคน

คน ขอให้ ดูแลสุข
เงินไม่ต้องให้คน

เมียหลวงยืนหนึ่ง

คำ ดิฉันยืนหนึ่ง จ่ายฉันให้ที่หนึ่งด้วย ใช่ค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วก็เชื่อนะว่าตำแหน่งเมียหลวงยืนหนึ่ง
ต้องเป็นของ ใช่ค่ะต้องเป็นของพี่ธัญญาคนเดียวเท่านั้น ธัญญาแน่นอน
แน่นอนสมมงเรียกว่าสวยสมมงนะคะแหมเป็นคำอวยพรที่เออ
คนทำงานนี่เฮหมดเลยเนาะ ค่ะ แข็งแรงนะคะพี่เป๊ก